ตามเหตุการณ์ในต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ถูกพบว่าเสียชีวิตในสตูดิโอในบ้านพักของตัวเองนะครับ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนเพลงทั่วโลกครับ
ล่าสุดหน่วยนายวันวันที่รับแจ้งเหตุด่วนของสหรัฐนะครับ
เปิดเผยบันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์
ระหว่างตำรวจกับชายที่โทรแจ้งว่า
นอนหมดสติอยู่ซึ่งเขาไม่ได้ระบุ
ตำรวจระบุว่านี่ถือเป็นเรื่องแปลก

และขณะนี้ก็กำลังสืบสวนในประเด็นนี้ต่อไป
ส่วนวันนี้จะมีการธนสูตรศพของนักร้องดังรายนี้ครับ

สำนักงานตำรวจของรัฐมิเนโซต้า
ที่สตูดิโอเพสลี่พาร์ค
ในเมืองแซนเฮสเซนนะครับในรัฐมิเนโซต้า

แล้วก็ได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าเสียชีวิต
เมื่อเวลา เจ็ดสิบนาฬิกาเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นครับ

ซึ่งเป็นเจ้าของผลงานเพลงดังตลอดการ

ขณะอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวครับ

ลำดับที่ ยี่สิบแปด ใน หนึ่งร้อย อันดับ
ศิลปินยอดเยี่ยมที่สุดตลอดการครับ

โดยระบุว่าเขานั้นเป็นนักดนตรี
ที่มีพรสวรรค์แห่งยุคสมัยของเรา
บรรณาธิการอาวุโสนิตยสาร

นี่เป็นการสูญเสียนักแต่งเพลง
นักแสดงผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดรอบ ห้าสิบ ปี
เขาเป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์ของยุคนี้
เป็นผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย

ในเมืองฮาเลมเพื่อไปเต้นประกอบบทเพลงของปินส์
เพื่อไว้อะไรให้กับนักร้องในดวงใจของเขาที่จากไปด้วยครับ